คุณผู้ชมครับส่วนหนึ่งทำให้ประชากรของมะน้ำลดลงไป
จากข้อมูลที่ว่า สิบ ปีที่ผ่านมามีการส่งออกม้าน้ำไปค่อนข้างมากครับ
ตามความเชื่อที่ว่าม้าน้ำสามารถนำไปสกัดเป็นยาบำรุงร่างกาย
หรือว่าเป็นทำยารักษาโรคต่างได้นะครับ
ทีมข่าวของเราลงไปยังพื้นที่ตลาดเยาวราช
ซึ่งเป็นแหล่งในการขายยาแผนปัจจุบันแผนโบราณแผนจีน
ก็พบว่าสามารถทำไปเป็นยารักษาโรคได้จริง
ซึ่งไปสอดคล้องกับแนวคิดของนักวิชาการ
กับเรื่องของข้อมูลนี้น่าสนใจมากครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณครับ
ถนนเยาวราชย่านเศรษฐกิจชื่อดังในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านยาแผนโบราณตามตำรับชาวจีนกว่าสิบร้าน
จากการสอบถามเจ้าของร้านยาแห่งหนึ่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
ความเชื่อเรื่องม้าน้ำในประเทศจีน เชื่อว่าตัวม้าน้ำมีลักษณะคล้ายมังกร
ซึ่งมีพละกำลังมหาศาล จึงนิยมนำมาทำเป็นยารักษาโรคต่างๆ
ซึ่งจะมีสูตรยาที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ตำราที่ได้รับถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ
และการปรุงยาจะต้องขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละบุคคล
จึงไม่มีสูตรตายตัวเหมือนกับยาแผนปัจจุบัน
แต่ยังคงสรรพคุณเช่นเดิมคือ
บำรุงร่างกาย รักษาโรคไต โรคกระดูก โรคเลือด
และเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ นอกจากนี้ยังระบุอีกว่า
ในประเทศจีนมักจะนำไปทำเป็นยาแก้โรคคอพอก
ในบางมณฑลที่ไม่มีพื้นที่ติดทะเล เพื่อยืนยันว่า
ม้าน้ำสามารถรักษาโรคได้จริงตามที่เจ้าของร้านยาระบุหรือไม่
ทีมข่าวจึงได้สอบถามไปยังผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์ไทยจีน
โดยยืนยันว่าในศาสตร์การแพทย์แผนจีน ม้าน้ำมีสรรพคุณที่จะเข้าสู่
รมปานตับและไตและช่วยบำรุงรักษาไตไม่ให้เกิดไตพอง
ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อม
นอกจากนี้ยังสามารถรักษาโรคหอบและสลายเลือดคั่ง
เนื่องจากในตัวม้าน้ำมีแร่ธาตุสำคัญจำพวกแคลเซียม แมกนีเซียม
รวมถึงแร่ธาตุรองอย่างซิงค์ สตอนเซียม เหล็ก และแมงกานีส
หลักๆก็คือเอาไปนะเป็นสารประกอบในการทำยาตลับที่
เพื่อเสริมสมรรถนะทางเพศเป็นหลักนะครับ
เพราะถ้าพูดถึงกรณีที่
ใช้ในการรักษาพวกอาการหอบหรือว่า

ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ม้าน้ำ
เช่นเดียวกับนักวิชาการกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
กระทรวงสาธารณสุขที่ระบุว่าตามหลักการแพทย์แผนไทยจีน
ม้าน้ำสามารถรักษาโรคได้จริง โดยวิธีการใช้จะต้องนำม้าน้ำตากให้แห้งสนิท
จากนั้นนำมาบดให้ละเอียดเพื่อนำมาผสมกับสมุนไพรตัวอื่น
ซึ่งบางครั้งนิยมนำมาดองกับสุรา
ถึงแม้ว่าจะสามารถรักษาอาการต่างๆได้จริง
แต่ผู้บริโภคควรใช้ตามความเหมาะสมไม่ควรบริโภคเกินอัตรา
เพราะจะส่งผลกระทบกับร่างกายมากกว่ารักษาโรค
ส่วนที่เป็นตัวเปลือกเนี่ยก็จะมีแคลเซียม
ที่เราอบแห้งแล้วเราบดมันกรอบๆนะฮะ
แล้วก็ส่วนเนื้อข้างในตัวม้าน้ำ

ส่วนของเนื้อมันก็จะมีกลุ่มโปรตีนอยู่
พวกนี้เราก็จะได้กำลังจากโปรตีนเหล่านี้
นะครับแล้วก็ได้แคลเซียมจากเปลือกของเขา
ซึ่งแคลเซียมก็บอกแล้วช่วยให้กระดูกแข็งแรง
บำรุงกระดูกอะไรพวกนี้ในในทางการแพทย์แผนไทยด้วยนะครับ
ส่วนเนื้อก็บำรุงกำลังของโปรตีน
เนื่องจากสถานการณ์ม้าน้ำในปัจจุบันมีแนวโน้มลดลง
จนถูกไซเตสจัดให้อยู่บัญชีสองในระดับห่วงใยเร่งด่วน
เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับระบบนิเวศทางทะเล
เช่นเถาโคคาน เถาวันเปรียง ม้ากระทืบโลง แส้ทลายโลง โสมต่างๆ เป็นต้น
ซึ่งสามารถใช้เป็นยาบำรุงกำลังได้ดีกว่าม้าน้ำ
แต่ในความเป็นจริงแล้วหากดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์
รับประทานอาหารครบห้าหมู่ โรคต่างๆก็ไม่สามารถเกิดขึ้นกับร่างกายของเราได้
สราชละวิหลังศรีอรุณ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน